คุณผู้ชมครับมีอดีตผู้ใหญ่บ้านวัย แปดสิบสาม ปี

ในพื้นที่ของเขานางนอนที่จังหวัดเชียงรายแห่งนี้แหละนะครับ
เคยนำทีมค้นหาปล่องเชื่อมถ้ำหลวง
ออกสำรวจค้นหาช่องทางในการเข้าไปถึงถ้ำหลวง

ด้านบนของถ้ำหลวงเคยมีปล่องหนึ่งที่จะทะลุลงไป
เชื่อมเข้าไปถึงโถงภายในถ้ำหลวงได้
แต่ทีนี้ต้องดูนะว่าตอนนี้เนี่ย
ไม่รู้ว่ารักษณะทางกายภาพทางโครงสร้างของถ้ำของภูเขาเนี่ย

อันนี้ก็ถือว่าเป็นการถ่ายทอดประสบการณ์นะครับของผู้เฒ่าผู้แก่แล้วก็เป็นพรานเก่าสมัยก่อนนะครับโดยนายภูริทศวงชัยนักวิชาการป่าไม้ชำนาญการพิเศษสังกัดสำนักบริหารพื้น
และอดีตนั้นท่านเคยปฏิบัติงานที่ถ้ำหลวง
พร้อมด้วยนายบุญเป็งจันทราภูลอายุ แปดสิบสาม ปี
เป็นอดีตผู้ใหญ่บ้านหรือชาวบ้านเรียกว่าพ่อหลวงบุญเป็ง
ซึ่งพ่อหลวงบุญเป็งนะครับมีความชำนาญพื้นที่เขานางนอน
โดยเฉพาะที่ถ้ำหลวงเนื่องจากเป็นพราน
ตั้งแต่อายุ ยี่สิบเจ็ด ปีตั้งแต่สมัยหนุ่มแล้วครับ
ก็ได้เข้าให้ข้อมูลกับเจ้าหน้าที่ในทีมค้นหาปล่อง
ฝั่งขวาด้านผาหมี โดยคุณ ทางด้านนักวิชาการป่าไม้เนี่ย
บอกให้ฟังนะครับบอกว่าจากการเข้าสำรวจล่าสุด

ปล่องที่สามารถทะลุลงไปถึงโถงที่ทีมค้นหา
ว่าเด็กจะอยู่บริเวณดังกล่าว
เพราะตอนเข้าไปมีลมพัดลงมา
แต่ด้วยปัจจุบันถูกธรรมชาติปกคลุมนะครับ
อาจทำให้มองไม่เห็นนั่นเองนะครับ
เขาพบว่ามันมีพื้นที่ของถ้ำที่อยู่สูงขึ้นไปอีก
แต่เขาก็ดันกันขึ้นไปมันสูงประมาณสี่ห้าเมตร

บรรจุคนได้ประมาณ เจ็ดแปด คนเท่านั้นเอง

เขาก็มองไปอีกประมาณยี่สิบเมตรครับ
ซึ่งมีลักษณะที่ว่า มีโพงมีอะไรนะแล้วก็
แต่ว่ามันมืดนะในถ้ำเนี่ย
ไฟฉายมันก็ส่งได้ถึงแค่นั้น

แต่ว่าจุดนี้เป็นจุดที่สูงจากระดับน้ำพอสมควร
ถ้าจุดนี้ถ้าเข้าไปได้แล้วเนี่ย

ตรงที่เขากำลังหากันได้ ครับ

ทีมค้นหาปล่องก็วางแผนการเดินทางย้อนรอยไปตามเส้นทาง
อดีตผู้ใหญ่บ้านบุญเป็งนะครับให้ข้อมูลไว้
พร้อมกันนี้ก็จะมีการนำเฮลิคอปเตอร์เตรียมขึ้นบิน
เพื่อดูจุดที่มีปล่องเชื่อมโถงของถ้ำหลวง
คาดว่าเป็นบริเวณที่ สิบสาม ชีวิตนั้นติดอยู่นะครับ